ไปไหนมาไหนก็ต้องวัดอุณหภูมิสแกนอุณหภูมิ
มันทำกันจนเป็นความเคยชินเป็นปกติอยู่แล้ว
แต่ผู้ใหญ่อย่างเราก็ไม่ค่อยมีปัญหา
เครื่องตรวจศีรษะบ้างตรวจมือตรวจอะไรก็ว่ากันไป
แต่ถ้าเป็นเด็กอะคะ
เขาอาจจะมีปัญหากับเครื่องวัดอุณหภูมิได้นะคะ
นั่นแหละค่ะเห็นไหมคะมันสูงดีนักโยกลงมาเลย
ไม่ใช่ปัญหาแล้วล่ะแบบนี้ ไม่ใช่ปัญหานะคะ
ส่วนสูงไม่ใช่ปัญหาในการวัดเครื่องวัดอุณหภูมิ
ดีนะน้องเขาหัววัยคิดทันว่าต้องโยกขาลงมาแบบนี้

ผมก็เอามันนอนแล้วผมก็จะนอนลาบลงไปด้วยทีนี้ก็ไม่มีปัญหา
ส่วนสูงไม่เคยมีปัญหาในแนวราบครับคุณผู้ชมครับ
หมายถึงการวัดอุณหภูมิ ก็ใช่ไง
ก็อุณหภูมิเนี่ย จะให้มันนอนลงมาเลยแล้วคุณก็จะต้องไปกลิ้งกับพื้นอย่างนี้เหรอคะ ใช่ครับ

ถ้าเกิดว่าเครื่องวัดอุณหภูมิมันสูงเกินไปก็
ปรับลงมาให้มันอยู่ในระดับประมาณปานกลาง

ถ้าเป็นเด็กเอื้อมมือเขย่งไปก็ได้ค่ะ
แต่กรณีนี้ชื่นชมน้องนะที่เขาก็ไม่เพิกเฉย
ยังไงเขาก็พยายามที่จะหวัดธรรมกลุ่มให้ได้นะสุดยอดจริง